มาดูสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ก็ต้องบอกว่ายังหนักนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยา
เพราะว่าวันนี้มีการเร่งระบายน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่รองรับมวลน้ำที่ไหลมาจากทางภาคเหนือในสัปดาห์หน้า
ก็ส่งคำเตือนถึงประชาชนสิงห์บุรีอ่างทองอายุทยาเตรียมรับมือ
เขื่อนเจ้าพระยาคุณผู้ชมค่ะจังหวัดชัยนาธ
ล่าสุดยังคงเร่งระบายน้ำลงท้ายเขื่อนนะคะ เพราะว่า สิบห้า ตุลาคมจะเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนสูง
ก็ต้องรีบผลักดันน้ำลงทะเลให้ได้มากที่สุดรองรับน้ำเหนือที่จะหลากลงมาในสัปดาห์หน้านะคะ
เขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มการระบายค่ะเป็น สองพันแปดร้อยหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
ก็จะทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนขึ้นสูงกว่าขีดแดงถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ
คือการระบายน้ำสูงต่อเนื่องจะทำให้ระดับน้ำในพื้นที่ลุ่มในจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทอง
และพระนครศรีอยุธยาที่ระดับน้ำเนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะ ขณะที่ระดับน้ำที่สูงขึ้นจากการระบายอย่างต่อเนื่องมาสี่วัน
ตอนนี้ทำให้แนวกระสอบทรายของชาวบ้านหลายจุดในพื้นที่ท้ายเขื่อนนะคะ
เริ่มมีน้ำทะลักแตกเข้าท่วมในอีกหลายชุมชนนะคะคือมันมันทำมันกั้นไว้ไม่อยู่แล้วนะคะ
มีประชาชนต้องขนข้าวของขึ้นมานอนริมถนนสายชัยนาทอินบุรีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ไปต่อที่ลพบุรีคุณผู้ชมคะลพบุรีตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำในคลองชัยนาทป่าสักระดับน้ำก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทำให้แนวกำแพงดินกั้นน้ำและประตูระบายน้ำเนี่ยต้านไม่ไหวแล้วค่ะ
กระแสน้ำตอนนี้นะคะแนวกำแพงดินกั้นน้ำประตูระบายน้ำมันพัง
ไม่สามารถกั้นน้ำได้ก็ต้องปล่อยให้มวลน้ำเนี่ย
เอ่อท่วมสำนักงานชลประทานที่สิบนะคะนี่ค่ะ
มวลน้ำยังไม่มีท่าทีจะลดลงนะคะเพิ่มสูงขึ้นด้วย
จนล้นตลิ่งคลองชัยนาฏป่าศักดิ์ตลอดแนว
ตอนนี้ถนนผนโยธินรถเล็กผ่านไม่ได้แล้วนะคะ
เนี่ยค่ะทางเทศบาลตำบลป่าตานต้องเอาดินมาถม
เสริมความแข็งแรงของกำแพงคอนกรีตกั้นน้ำอีกชั้นหนึ่ง
เพราะว่ามีน้ำซึมลอดเอ่อท่วมถนนเมื่อตอนเช้านี้นะคะ
ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็มีกระแสน้ำแรงด้วย
กำแพงดินบางช่วงต้านไม่ไหวค่ะพนังกั้นน้ำพังทลายลง
แล้วก็ขยายวงกว้างน้ำไหลบ่าเข้าท่วมหลายแห่งทีเดียวนะคะ
เมื่อช่วงเช้าตรงจุดนี้ก็เร่งขนของหนีน้ำกันอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวค่ะ
นี่นะคะอันนี้คือที่ลบบุรีไปดูริมแม่น้ำเจ้าพญาคุณผู้ชมค่ะ
จังหวัดปฐุมธานีตอนนี้น้ำท่วมเข้ามาในบ้านและทางเข้าบ้านแล้วนะคะ
หลายคนต้องกรอกทรายเพื่อที่จะเอาไปกั้นพื้นบ้านไม่ให้ท่วมมากไปกว่านี้
คือชาวบ้านเขาบอกว่าบ้านริมแม่น้ำก็ถูกน้ำท่วมสูง
บ้านเนี่ยเข้ามาในบ้านแล้วนะคะน้ำเนี่ยต้องยกของขึ้นที่สูง
สวนผลไม้นี่ค่ะได้รับความเสียหายแล้วนะคะเนี่ยแหละค่ะ
มีการเพิ่มปริมาณการปล่อยน้ำเขื่อนเจ้าพระยาทำให้น้ำเนี่ยไหลผ่านสถานีบางไทร
ก่อนเข้าปฐุมธานีอยู่ในอัตราประมาณ สามพัน ถึง สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร
ต่อวินาทีนะคะ กรุงเทพมหานครออกตรวจสอบความพร้อม
แนวคันกั้นน้ำตลอดริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะแล้วมีข้อมูลแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าจุดที่มีโอกาสที่จะเกิดน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่กรุงเทพได้
เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ
คุณผู้ชมตรงจุดนี้เตรียมตัวค่ะ
อาจจะได้รับผลกระทบจำนวน สิบเอ็ด ชุมชนใน เจ็ด เขตด้วยกันนะคะ
ดุสิต สาม ชุมชน พระนคร สาม ชุมชน สัมพันธวงศ์ สอง ชุมชน
บางคอแหลม สี่ ยานนาวา หนึ่ง บางกอกน้อย หนึ่ง และคลองสาน หนึ่ง นะคะ
ตอนนี้เขาก็เลยมีการวางแนวกระสอบทรายป้องกันในจุดที่อาจจะได้รับผลกระทบ
แล้วก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ
ติดตามข่าวสารเรื่องน้ำอย่างใกล้ชิดเพราะว่าน้ำหนุนมาเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบได้ค่ะ
แล้วอ่างลำเชียงไกรตอนล่างล่ะได้ยินชื่อมาหลายวันแล้วนะฮะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับน้ำมันลดฮวบแล้วเพราะมันไหลออกไปหมดแล้ว
แทบจะหมดอ่างแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะนะฮะคราวนี้สิพอน้ำออกไปเป็นห่วงแล้วว่าจะต้องรีบซ่อมอ่าง
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ซ่อมอ่างเก็บน้ำไม่ได้ไอ้ปีหน้าแรงน่ะ แล้งไม่มีน้ำใช้อีก
มันจะเป็นเรื่องอื่น ไปอีก ส่วนที่ขอนแก่นฮะน้ำจากชัยภูมิมาเร็วเหลือเกินมาทางลำน้ำชีค่ะ อืม
ตอนนี้อำเภอชนบทนะครับน้ำท้นตะหลิ่งเข้าท่วมบ้านสูงเกือบสองเมตรแล้วล่ะ
ลำน้ำชีเอ่อทั่วหมู่บ้านบ้านนางเลื่อน
ขออภัยครับบ้านท่านางเลื่อนหมู่หก
ตะบนชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา
ไม่ถึงสามชั่วโมงน้ำท่วมทั้งหมู่บ้านคุณผู้ชม

สัตว์เลี้ยงวัวไก่สุนัขนะครับ
ออกมารอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่

ครอบครัวบอกว่าฉันไม่ออก
เพราะว่าฉันออกไปเดี๋ยวฉันไม่มีที่อยู่
แต่พออยู่ปั๊บตอนนี้ขาดอาหารแล้ว
น้ำดื่มขาดแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา

น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
ที่ตะบนบันลังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา

จากเมื่อสามวันก่อนที่เคยสูงสุดนะครับ
ที่ สี่สิบห้า ล้านลูกบาทเมตรหรือว่า
เกินความจุไปเยอะเลยที่กักเก็บได้

ตอนนี้เหลือน้ำแค่ สี่ล้านเก้าแสน ลูกบาศก์เมตร
หรือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นดูสิครับคนละเรื่อง
ชลประธานนครราชศรีมาเร่งซ่อมแซมคันดิน
ที่เปิดระบายน้ำบริเวณสถานที่ก่อสร้าง

น้ำที่เหลือน้ำที่จะตกมาใหม่

จากการตรวจสอบบริเวณแนวก้อนหินหน้าสันอ่างนะครับ
มีกองเศษกระดูกชิ้นส่วนฮะนี่ฮะนี่ฮะ
ขนาดเล็กสีขาวเนี่ยแล้วก็มีเหรียญบาทสิบเอ็ดเหรียญ

สันนิษฐานว่าสงสัยจะเป็นชิ้นส่วนกระดูก
บรรจุเก็บอยู่ในอัฐิของวัดใดวัดหนึ่ง
น้ำมันซัดมา ซัดมาอยู่ที่สันอ่างเก็บน้ำ ค่ะ

ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ที่อำเภอโนนสูงปริมาณน้ำจากลำเชียงไกลนะฮะ

ทำให้ปริมาณน้ำหลากเข้าท่วมถนนมิตรภาพ

ตั้งแต่แยกตลาดแคร์อำเภอโนนสูงนี่ครับ
นะฮะไปจนถึงแยกบ้านวัดอำเภอคง
ระยะทางเนี่ยสี่กิโลเมตรครึ่งนะครับ
ระดับน้ำท่วมสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร

ภาพมุมสูงจะเห็นว่าปริมาณน้ำจำนวนมากเลยนะครับ
ไหลผ่านพื้นที่ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูงข้ามถนนแล้ว
น้ำมันข้ามถนนมิตรภาพแล้วไปยังอำเภอคงแล้วก็อำเภอโนนแดง
รถติดสะสมยาวหลายกิโลเมตรนะครับโอ้โหคุณผู้ชม
จะไปภาคอีสานเส้นทางนี้นะครับขอให้เลี่ยงเลยขอให้เลี่ยงเลยนะฮะ
แล้วก็ใช้เส้นทางอื่นแทนเพราะอะไรเพราะคาดกันว่า
ไอ้น้ำที่สูงอยู่แล้วนะครับที่ตอนนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเนี่ย
มันจะสูงขึ้นอีกครับคุณผู้ชมคุณวราพรครับ
เรื่องของน้ำท่วมเนี่ยนะคะอธิบดีกรมชลประทานบอกว่า
ตอนนี้เหลือเวลาอีกสองวันในการที่จะไปแก้ไข
เรื่องของประตูระบายน้ำลำเชียงไกรต้องให้เสร็จนะคะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะกระทบกับชาวบ้านที่อยู่ทางท้ายอ่างนะคะ
ซึ่งขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็ลงพื้นที่ด้วยนะคะเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ที่อำเภอโนนไทยนะคะจังหวัดนครราชสีมาเชิญค่ะ
คุณภูริพัฒน์ค่ะ นะครับ คุณณัฐพงศ์คุณวราพรครับ
อธิบดีกรมกรมชลประทานนั้นขอเวลารองนายกรัฐมนตรี
แก้ไขปัญหาอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลถึงวันที่ห้าตุลาคมนี้นะครับ
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีบอกกับอธิบดีกรมราชธรรม
ต้องทำให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดเพราะว่าเป็นห่วงของชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาท้ายอ่างนั่นเองครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะมาที่เทศบาลตำบลบัลลัง
อำเภอนนไทยจังหวัดนครราชศรีมาเพื่อฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำในพื้นที่
และสำรวจดูความเสียหายจากปัญหาอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล
ที่เกิดปัญหาเมื่อห้าวันก่อนวันนี้คุณผู้ชมครับ
มากันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งพักพลังประชารัฐ
โดยมีนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานนายชัยวุฒิรัฐมนตรีดิจิทัล
นายอธิรัฐรัตนเศรษฐรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
ผู้กองธรรมนัฐพรมเผาเลขาธิการพักนางนฤมลพินโยสินวัฒน์เหรัญยิกพัก
รวมไปถึงนายศิราเจนจาคะและนางสาวปารินาไกรครุป
ก็เดินทางมาร่วมต้อนรับด้วย
โดยรองนายกรัฐมนตรีฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ภาพรวมความเสียหายที่เกิดขึ้น
จากสถานการณ์น้ำโดยมีนายวิเชียรจันทโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งวันนี้เพิ่งกลับมารับตำแหน่งผู้ว่าเป็นวันแรก
เป็นคนบรรยายสรุปให้ฟังถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น
พร้อมกับมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือนที่จังหวัดนำมารับมอบ
โดยส่วนใหญ่คุณผู้ชมครับเป็นชาวบ้านในอำเภอนนไทย
และอำเภอด่านขุนทศที่ได้รับผลกระทบ
ผู้ใหญ่บ้านนำมารับมอบถุงยางชีพในวันนี้
รองนายกรัฐมนตรีได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
กรมชลประธานและจังหวัดนครราชศรีมา
โดยรองนายกถามจี้ไปกับอธิบดีกรมชลประธานนะครับว่า
เมื่อไหร่จะซ่อมประตูระบายน้ำเสร็จ
โดยอธิบดีนั้นก็ยืนยันว่าภายในไม่เกินวันที่ห้าตุลาคมนี้
จะสามารถซ่อมประตูได้สำเร็จ
ซึ่งรองนายกเป็นห่วงในเรื่องน้ำในช่วงหน้าแรงที่กำลังจะมาถึง

กลัวว่าประชาชนนั้นจะได้รับผลกระทบซ้ำเติมขึ้นมาอีก
ฟังเสียงรองนายกรัฐมนตรีกันครับ
จากน้ำท่วมอย่างไรบ้าง แล้วเราจะได้แก้ไขเป็นการเร่งด่วนเพื่อให้พี่น้องทุกคนนั้น ได้อยู่ดีกินดีต่อไปนะครับ และโดยเฉพาะยิ่ง น้ำในเขื่อนลำเชียงไกรนี้เชียงไกรนี้จะต้องใช้ได้หลังวันที่ห้า วันที่ห้าจะซ่อมเสร็จนะครับ ท่านรองครับพอใจการแก้ปัญหาของกรมชลประทานไหมครับ
ท่านครับ พอใจใช่ไหมฮะการให้ข้อมูลข่าวสารของกรมชลประทานเนี่ย สื่อสารกับประชาชนนี้ท่านพอ
ที่ให้ข้อมูลการสัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างว่าอ่างเก็บน้ำไม่แตก
แต่จากที่ตัวเองดูหรือชาวบ้าน
หรือใครก็เห็นว่าสภาพแท้จริงเป็นอย่างไร
ซึ่งการให้ข้อมูลของกรมชนประธาน
ความรู้สึกของชาวบ้านนะครับอีกทั้งยังตำหนิไปที่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีที่ออกมาบอกว่าคนพูดเรื่องจริง
กลับกลายเป็นข่าวปลอมหรือเฟคนิวเหมือนซ้ำเติมประชาชนขึ้นมาอีก
ซึ่งหน่วยงานรัฐควรที่จะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับประชาชน
เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะคุณผู้ชมครับ
หลังจากประชุมเสร็จได้ขึ้นรถรางไปตรวจสอบคันดินของประตูอ่าง
เก็บน้ำลำเชียงไกลเพื่อตรวจดูความคืบหน้า

โดยอธิบดีกรมชลประธานเป็นคนให้รายละเอียดในการซ่อมแซมและการแก้ไข
การซ่อมแซมพนังดินของประตูระบายน้ำลำเชียงไกรที่มีปัญหาคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำนั้นไหลออกจากอ่างแทบจะหมดแล้ว
มองเห็นสันดอนดินในพื้นที่อ่างเก็บน้ำหลายจุด
ตอนนี้เหลือน้ำในอ่างเก็บน้ำแค่ สี่จุดเก้า ล้านลูกบาทเมตร
หรือคิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากความจุอ่างทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งเมื่อห้าวันก่อนน้ำท่วมในอ่างอยู่ที่สี่สิบห้าล้านลูกบาทเมตร
หรือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จนเกินความจุอ่างที่กักเก็บได้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถซ่อมแซมประตูระบายน้ำได้แล้วเสร็จนะครับ
โดยการทำงานนั้นกรมชลประธานพยายามที่จะก่อคันดิน
บริเวณก่อนที่จะถึงพนังกั้นน้ำที่มีปัญหาให้สำเร็จโดยเร็ว
เพื่ออยากจะควบคุมทิศทางการไหลของน้ำ
ให้ไหลผ่านประตูระบายน้ำแห่งนี้เท่านั้น
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถควบคุมปริมาณการไหลของน้ำได้
โดยใช้คันดินก้อนหินถมเข้าไปจำนวนมาก
ซึ่งตอนนี้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้ว
ฟังเสียงอธิบดีกรมชลประธานกันครับ
จากการที่เราวางแผนนะครับให้ให้เก็บสามารถเก็บน้ำได้วันที่ห้า
ถึงวันนี้แล้วเนี่ยผลงานก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับเพราะฉะนั้นในวันที่ห้า ก็คิดว่าแล้วเสร็จตามแผน

แต่หลังจากนั้นก็ทางชุมชนเนี่ยก็จะทำคันทำนบดินถาวรต่อไปนะครับ
ตอนนี้ความเสียหายจากปัญหาอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล
สร้างปัญหาสร้างความเสียหายในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาได้แก่
อำเภอด่านคุณทศห้าตำบลยี่สิบห้าหมู่บ้าน
อำเภอโนนไทยเก้าตำบลหกสิบแปดหมู่บ้าน

อำเภอพระทองคำห้าตำบลสามสิบหมู่บ้าน
อำเภอนนสูง สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่บ้าน
อำเภอคงห้าตำบลห้าสิบหกหมู่บ้าน
และอำเภอพิมาย แปด ตำบล ห้าสิบ หมู่บ้าน
โดยหลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
จะเร่งสำรวจความเสียหายและมีมาตรการเยียวยา
ผู้ที่ได้รับผลกระทบอีกครั้งนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้ที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล
ก็อย่างที่เห็นนี่ครับภาพสดณขณะนี้
ยังคงมีการระบายน้ำกันอยู่นะครับฝากฝั่งของด้านขวามือของผมคุณผู้ชมครับจะเห็นรถแบ็คโฮของกรมชลประทาน
เติมก่อสร้างซ่อมแซมคันดินที่กำลังเสียหายอยู่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นจะเร่งรัดให้แล้วเสร็จในวันที่ห้า
ตามที่ให้สัญญากับรองนายกรัฐมนตรีไว้นั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล

ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ